บอกไปว่ามีชาวบ้านย่านพระรามสอง
ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะหวาดภาวะ

มาร้องต่อสื่อเลยเพราะว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

มีตำรวจเมา

บอกว่ายิงไล่ลาหูไงลาหูอมจันทร์อยู่

ที่เห็น เออน่ากลัวสิ น่ากลัว แต่ถ้าจะเอาอ้างจ
มันก็ไม่ได้นะลาหูออกไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ก็คงเมาวันเดือนคืนผิดนิดหน่อย

จับภาพพฤติกรรมนี้เอาไว้ชัดเจนเขาก็เลยต้องเอามาร้องต่อสื่อ
เพราะกลัวว่าเอ๊ะเป็นตำรวจแล้วเขาจะได้รับความเป็นธรรมกับเรื่องนี้ไหม
นะคะนี่เป็นกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านหีบศพแห่งหนึ่ง
บริเวณริมถนนซอยสแกงามถนนพระรามสองกรุงเทพ
ก็สามารถจับภาพเหตุการณ์ขณะที่ชายสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้น
ซึ่งทราบต่อมาว่าเนี่ยชายเสื้อสีขาวเนี่ยกางเกงขาสั้นคนนี้
เป็นดาบตำรวจของโรงพักแห่งหนึ่งค่ะ อยู่ๆก็เดินเข้ามาหาชายที่ไม่ได้สวมเสื้อ
ซึ่งกำลังยืนคุยกับเพื่อนบ้านที่เป็นผู้หญิงอีกคน จากนั้นดาบตำรวจคนนี้
ควักปืนออกมาจากเอวถือปืนแกว่งไปแกว่งมาเลยค่ะ
หญิงสาวเห็นอย่างนี้หลบไปก่อนเลยส่วนในดาบตำรวจเดินเข้ามาประชิดตัวชายคนนี้
และพูดคุยอะไรบางอย่างก่อนจะชักปืนยิงต่อหน้าต่อตาหนึ่งนัด
และยังเดินเข้ามาโอบด้วยนะพาเดินไปที่โต๊ะหินอ่อน พูดคุยกันสักพักหนึ่ง
แล้วก็เดินจากไปค่ะหลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ชายผู้เสียหายเข้าแจ้งความเลยที่สถานีตำรวจนครบานสแหมดำ
แต่ก็เกรงว่าตัวเองจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะผู้ก่อเหตุก็เป็นเจ้าพนักงานด้วยนะคะ
ล่าสุดนายชัดชนสุพีเมฆอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ผู้เสียหายคนนี้
เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจด้วยก็ให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
โดยเขาเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ระหว่างที่เขากำลังยืนคุยกับเพื่อนบ้านที่หน้าร้านหีบศพ จู่ๆได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืน
ดังขึ้นมาหนึ่งนัดค่ะ จากนั้นชายที่สวมเสื้อยืดและมีสัญลักษณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื้อยืดสีขาวเนี่ย
ปรีเข้ามาหาเลยท่าทางดูอาการแล้วเมาแน่ๆ
พร้อมกับชักอาวุธปืนออกมาจากเอวแล้วแกว่งไปมาตะโกนถามว่าได้ยินเสียงอะไรไหม
ตัวเขาเองก็เลยตอบกลับไปว่าได้ยินเสียงคล้ายประทัดทั้งๆที่ในใจเนี่ยทราบดีว่าเสียงปืนแน่
แต่ที่ตอบเลี่ยงไปนี่ก็คือกลัวจะถูกทำร้ายเพราะตอนนั้นเห็นแล้วว่ามีอาวุธปืนนะคะ
หลังจากได้ยินคำตอบดาบตำรวจคนนี้ยิงปืนต่อหน้าเขาอีกหนึ่งนัดเลยแบบนี้
ชักปืนมายิงเลยค่ะเคราะห์ดีที่เป็นจังหวะที่เขาเองก็เอียงตัวหลบ
ทิศทางปลายกระบอกปืนเพราะกลัวโดนลูกหลงอะนะคะ จากนั้น ชายคนที่ถือปืนยังเดินเข้ามาประชิดตัวแล้วบอกว่า
ที่ยิงปืนอะเพราะว่าราหูอมจันทร์ นาทีนั้นตัวเขาทั้งตกใจกลัวทั้งงุนงง
เพราะว่าไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะคะและภาพทั้งหมดก็ถูกจับเอาไว้ได้
ด้วยกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะคะ ไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ เดินมาถามผมว่าเสียงดังอะไรวะ ประมาณนี้ครับ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ชักปืนออกมาจากที่เอว แล้วก็แกว่ง
ไปแกว่งมาสักพักหนึ่งแล้วก็หันมาทางผม ผมอยู่ประมาณสักสองหรือสามวิเนี่ยแล้วผมก็เบี่ยงตัวหลบ แล้วเขาก็เดินมาหาผมอีกทีหนึ่งแล้วก็จับที่เอวผมเนี่ยแล้วก็ไปหันปืนขึ้นฟ้า แล้วก็ยิงปืนไปหนึ่งนัดก่อนที่เขาจะไปเขาก็พา
ผมไปที่ม้าหินแล้วเขาก็บอกว่าให้ดูบนฟ้า
ตอนแรกผมไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรเพราะหูมันเออ พอเขาผมถามเขาซ้ำๆอยู่สองครั้งหรือสามครั้งเนี่ยเขาบอกให้ดูบนฟ้าราหูอมจันทร์ก็เลยยิงนั่นแหละครับ ยิงปืนไล่ราหู อ่า ก็ได้เนาะหลังเกิดเหตุนายชัดชนก็เลยไปแจ้งความอะไร ราหูอ่า
ซึ่งตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บหลักฐานเป็นปลอกกระสุนปืนเนี่ย
สองปลอกพร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
จนกระทั่งทราบว่าชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบในคลิป

ดาบตำรวจศักดิ์สุริยา สังกัดฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม
ก็เลยอยากร้องขอความเป็นธรรมให้ทางผู้บังคับบัญชาดำเนินการตรวจสอบและเอาผิดด้วยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะสอบถามพันตำรวจเอกอภิรัตน์พุ่มกุมาร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามบอกว่าเห็นคลิปแล้วและทราบเรื่องแล้วค่ะ
ตอนนี้มีคำสั่งย้ายดาบตำรวจศักดิ์ไปอยู่งานธุรการสืบชั่วคราว
ระหว่างที่รอการสอบสวนของสน.สแมดำนะคะ ซึ่งความคืบหน้า ด้านการดำเนินคดี
ทางพนักงานสอบสวนนครบาลสแหมดำบอกว่า
เบื้องต้นพฤติกรรมดังกล่าวก็เข้าข่ายมีความผิดยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนและเรียกเจ้าตัวเข้าให้ปากคำนะคะ
ถ้าพบว่าเข้าข่ายความผิดอื่นด้วยเนี่ย
ก็ต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะคะ

ค่ะแต่ว่าเมาด้วยนะ
ถืออาวุธปืนแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้ไม่ดีเลยนะ
เดี๋ยวมันจะสูญเสียอะไรนะคะ